วันนี้สารอุทธรภาคเจ็ดพิพากษาเพิ่มโทษนายเปรมชัยกนสูตร
และพวกรวมสี่คนในคดีล่าเสือดำในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ
ซึ่งนายเปรมชัยได้ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำทันที
หลังจากยื่นขอประกันตัวในชั้นดีกาที่จะสู้คดี
แต่สารดีกายังไม่มีคำสั่งออกมาในวันนี้ว่าจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่

นะครับแล้วก็แล้วก็คดีนี้ ท่านตัดสิน เพิ่มโทษขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ ถือว่าในในการทำงาน ที่ทวงคืนความยุติธรรมให้กับเสือดำก็ผมก็ พอใจครับ ได้เสียงไม่ โอเคครับ นายวิเชียรชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
รู้สึกพอใจที่สามารถทวงคืนความยุติธรรมให้กับเสือดำได้
หลังสารจังหวัดทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
อ่านคำพิพากษาสารอุทธรภาคเจ็ด
เพิ่มโทษนายเปรมชัยกรณสูตร

จำเลยในคดีล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
ฝั่งตะวันตกช่วงวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ ปี สองพัน
พร้อมของกลางเป็นซากเสือดำไข่ฟ้าหลังเทา
เก้งพร้อมอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมาก
โดยเพิ่มโทษนายเปรมชัยจำเลยที่หนึ่ง
เป็นจำคุกสองปีสิบสี่เดือนไม่รอลงอาญา
จากเดิมที่สารชั้นต้นพิพากษาจำคุก สิบหก เดือน
นายยงโดดเคลือคนขับรถของนายเปรมชัยจำเลยที่สอง
จำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือนไม่รอลงอาญา
จากเดิมจำคุก สิบสาม เดือน
นางนาธีเรียมแสนทำหน้าที่แม่ครัวจำเลยที่สาม
ให้จำคุกหนึ่งปีแปดเดือนปรับเงินสี่หมื่นบาท

จากเดิมจำคุกสี่เดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท
ส่วนนายธานีทุมมาจำเลยที่สี่

ให้จำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือนไม่รอลงอาญา
จากเดิมจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือน
โดยสารเพิ่มโทษฐานสนับสนุนให้ล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
ร่วมกันมีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ
พร้อมยื่นตามสารชั้นต้นปรับจำเลยทั้งสี่คน
ให้ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
รวม สอง ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ย
ขณะที่นายเปรมชัยและพวกยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์

โดยสารพิจารณาแล้วเห็นควรให้ส่งคำร้อง
สารดีกาพิจารณาว่าจะอนุญาตหรือไม่
เมื่อครบเวลาราชการในวันนี้
ยังไม่มีคำสั่งจากสารดีกาลงมา
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจึงควบคุมตัวนายเปรมชัยและพวก
ไปยังเรือนจำทองผาภูมิต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน